เอ้าเรื่องฟุตบอลโลกหน่อยก็แล้วกัน
ตามกันมาหลายวันยี่สิบพฤศจิกายนนี้

ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาต้าเป็นเจ้าภาพ

ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ดรกล้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย

เปิดเผยว่า ไทยเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางฟีฟ่าได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาต้าเป็นเจ้าภาพ

นี่ฮะลดมาแล้วเหลือพันสองร้อยล้านบาท
วันนี้นะเหลือสามสิบสามล้านเหรียญสหรัฐ
ก็คิดเป็นเงินไทยเนี่ยวันนี้หนึ่งเหรียญก็สามสิบหกบาท
ราคาก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท

ของคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
ที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกเป็นประธาน
เพื่อจะเอาตรงนี้มาสมทบกับหกร้อยล้าน
ที่กรกฐมีอยู่ที่กศธชให้มาก่อน
เพราะเอกชนสามเจ้าที่เขาช่วยมานะฮะ

เดี๋ยวต้องรอเงินที่เขาจะจะมาให้อีกทีนึง